ดูเรื่องของรถเมื่อสักครู่และอุบัติเหตุไปดูเรื่องนี้
อันนี้ก็ไม่รู้จะเรียกอุบัติเหตุได้ไหม
แต่ขอให้พี่เจ้าของล้อนี้มารับล้อกลับไปด่วนด้วยนะคะ เดี๋ยวลองไปดู เขา บอกว่า
ล้อนี้ติดปีกบินซะสูงเชียว มันมายังไงแต่พี่มาเอาคืนด้วย
เจ้าของร้านบอกโอ้ไม่ไหวแล้วค่าซ่อมแพงนะคะ ครับ
โอ้โห มาแล้วค่ะ ครับนี่ ล้อไม่รักดีรถไปก่อนแล้วคุณ
รถพ่วงไปก่อนแล้วล้อตามมาทีหลังล้อบอกรอฉันด้วย
ฉันไปไม่ทันแต่สุดท้ายล้อบินไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่บนหลังคาค่ะไปอยู่บนหลังคาของร้านขายเนี่ยแหละ
ขนมหวานที่เป็นขนมหวานบัวลอย คุณผู้ชมเฮ้ยมันบินขึ้นไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันติดปีกได้เหรอฮะ นั่นน่ะสิงงมากเหมือนกันนะคะ
อาจจะเป็นความเร็วความแรงของมันด้วยแล้วมันเป็นล้อรถพ่วงตามในกล้องเลยค่ะ
น่าจะเป็นคันนั้นแน่ที่ขับผ่านหน้าร้านไปนะคะ
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะล้อมันหลุดออกมาตอนแรกเราเห็นกลิ้งไปนะ
กลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วมันก็กระเด็นกระดอนไป
สุดท้ายจริงเขาไปกระแทกที่โต๊ะด้านหน้าร้านด้วยนะครับ
มันก็เลยขึ้นไปอยู่บนหลังคาอย่างที่เห็นค่ะ โอ้โฮ
ตรงนี้เกิดขึ้นที่ถนนสายเสนาสุพรรณนะคะที่ตำบลบางนมโคค่ะ
ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือเราก็เห็นกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ไปแล้วนะ
อย่างที่บอกว่ารถบรรทุกสิบแปดล้อขับผ่านหน้าร้านขนมหวานบัวลอยอยู่ริมถนนค่ะ
เขาบอกว่าพอมันกลิ้งใช่ไหมแล้วมันก็ไปชนเข้ากับโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้านนั่นแหละค่ะ
ก่อนจะกระเด็นขึ้นไปบนหลังคาหลังคาเขาก็ได้รับความเสียหาย

ทีนี้เนี่ยพี่เจ้าของร้านเนี่ยมันถึงขั้นต้องใช้ถามว่าจะเอาล้อลงยังไง
ก็ต้องวิธีนี้เนี่ย ต้องดูภาพนี้ก่อนคุณโอ้โหต้องเอาเครนมายกอะ

ก็ต้องใช้รถเครนมายกล้อลงจากหลังคา
พี่เจ้าของร้านท่านนี้ชื่อนางแสงเดือนนะคะ

พี่แกบอกเลยอุ้ยหลังคาพังเลยนะ
มันมีรอยแรงกระแทกจากล้อรถนะคะ
ที่ตกลงมาใส่ค่ะแล้วก็พังด้วยไอ้โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้านแบบนี้
ลองฟังเสียงพี่เขาอยากจะตามหาเจ้าของค่ะ

ล้อมันกิ้งมาจากตรงนู้นแล้วก็มาชนนี่
แล้วก็ขึ้นราวนี้แล้วก็เด้งขึ้นบนหลังคา
ตอนนี้ก็ตามรถอยู่ แต่คง แล้วจะบอกเจ้าของล้อรถมัน
มาบอกว่าช่วยมารับผิดชอบให้หน่อย
มารับผิดชอบให้หน่อยนี่ม้าหินหน้าร้านปูนเปินนะฮะ
แล้วก็หลังคาผ้าใบสีน้ำเงินพี่ก็ชี้ให้ดู
มันไล่ตามไปแบบนี้เลยแล้วก็บนหลังคานู่นหูมันพังนะฮะ
หลังคาร้านขายของแล้วมันลอยขึ้นไปถึงบนนู้นนะฮะ
ใช่ค่ะไอ้โต๊ะม้าหินที่อยู่ด้านหน้ามันพังไปเลยนะคะ
พังตรงนั้นไปเลยแล้วก็เดาเข้าใจแบบนี้ว่า
ความแรงของมันพอมันกระเด้งไปโดนไอ้โต๊ะม้าหิน
มันก็เลยกระดอนแล้วลอยขึ้นไปอยู่บนหลังคานั่นแหละค่ะ
รับผิดชอบหน่อยพี่เขาบอกมีค่าซ่อมแซมร้านประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
และอย่าลืมค่ารถเครนด้วยนะที่เอามายกล้อออกจากหลังคา
ตอนนี้เปิดร้านขนมหวานกันไม่ได้เลย เพราะเรื่องมันไม่หวาน